ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว
มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
เส้นทางชีวิตของแต่ละครอบครัวที่มาในรายการของเรานั้นนะครับ

เส้นทางชีวิตของพวกเขาเปรียบเหมือนเดินอยู่บนทางลูกรังที่ขลุกขระ

มีทั้งอุปสรรคขวากหนาม
บ้านที่กำลังอยู่ก็ถูกเวรคืน
เพื่อใช้ที่เป็นถนนตัดผ่าน
ไม่มีน้ำใช้ไม่มีไฟฟ้าให้แสงสว่าง
อีกทั้งครอบครัวนี้ยังมีลูกเด็กเล็กแดง
และแม่ที่สุขภาพไม่แข็งแรง
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ

อย่างแม่ตอนกลางคืนก็เดินเซครับจะล้ม

พอแกก้าวไปก้าวสองก้าวแกก็จะล้ม
จะไปเข้าห้องน้ำผมก็ต้องเอาแม่ขี่หลังไปเข้าห้องน้ำครับ
ผมชื่อนายวัฒนาศรีตาโสภาครับ

สิบสอง ปี ครอบครัวของผมมีอยู่ทั้งหมด หก คน
ครับ แล้วก็มีหลานลูกของน้องสาวครับ
ชื่อน้องสตาร์ทอายุหกขวบ

แล้วก็มีแฟนครับหนึ่งคน
รายได้ก็ถ้าเผาถ่านก็สองสามวันจะได้สองสามร้อยครับ
ส่วนเก็บของเก่าก็วันก็ได้ร้อยกว่าบาท

รายจ่ายหลักๆของผมก็มีพาแม่ไปโรงพยาบาล

เพราะว่ามันหาได้น้อยกว่ารายจ่ายครับ
แต่ก่อนนี้ผม ก็เช่าห้องอยู่ครับ

ผมก็เลยต้องมาอยู่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้

ที่มาอาศัยที่ชลประทานอยู่ครับ

ทางแม่ทางแฟนทางหลานเนี่ย

เพราะว่าน้ำไฟไม่มี

แล้วก็ผมก็อาบน้ำในคลองครับ

ต้องรีบทำกับข้าวก่อนค่ำ

แม่ชื่อสุริรัตน์ผ่านสุภาพค่ะ อาย

ตอนนี้ป่วยเป็นโรคไตค่ะ
เริ่มแรกอะน้ำท่วมปอดค่ะ

แล้วทีนี้มันก็จะปวดท้อง

ไปหาคุณหมอไม่ทันก็ตาย
คือน้องตูนจะดูแลตลอด

เพราะตูนเขาต้องพาแม่ไปฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้ง
ลำบากไม่มีนมให้หลานกิน

เขาก็บริจาคเงินมาให้หกร้อยกว่าบาท
เขามีนมมาให้อีกสี่กล่องคุณ
น้ำตาแม่ไหลเลยว่ามีนมให้หลานกิน
ตอนนี้คบกับตูนได้สองปีแล้วค่ะ

ตอนนั้นแค่มัดคานมัดเหล็กแค่นี้ค่ะ

แล้วทีนี้เขาให้ยกหิน

เพราะว่างานแฟนทำได้คนเดียวก็

ไหนจะค่าโรงพยาบาลแม่ไหนจะค่าหลาน

แล้ววันนั้นตูนก็พากันงมหอย

ให้ลำบากกว่านี้ก็จะอยู่ด้วยกัน
วันนี้เป็นห่วงตูนนะคะกลัวคิดมาก

ไม่มีเราก็เก็บผักเก็บหญ้ากินแถวนี้ก็แล้วกัน

คือเขาเสียสละชีวิตตัวเขาเองได้
เขาดูแลมาดีมาก

ตูนเหมือนเป็นชีวิตของแม่แล้วตอนนี้นะ
เขาให้ชีวิตใหม่แม่เพราะว่าเขาดูแลแม่มาตลอด
ตอนนี้ก็เป็นห่วงที่หลานจะไม่มีที่อยู่

ตรงนี้มันเป็นที่ของชนประธานฮะ
ถ้าเขาขอคืนเราก็ต้องให้เขา
เขาเกิดไว้ว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาทำถนน
เราจะไปว่าเขาไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นที่ของเขา
อยากให้เขามีที่อยู่อะ
แล้วผมก็จะเก็บเงินซื้อที่ไว้ปลูกกระต๊อบเล็กๆ
ให้ลูกให้หลานอยู่ครับ
เราก็สบายใจแล้วว่ามีบ้านเป็นของตัวเอง
ผมคิดว่าผมจะทำเพื่อครอบครัว

บ้านหลังนี้ผู้ชายคนนี้นะครับ
แบกภาระอันหนักอึ้งเอาไว้
ภาระที่ไม่สามารถวางลงได้
ถึงแม้ว่าบาทสองข้างของเขานี่ จะหนักไปด้วยภาระแต่เขา พยายามที่จะ
สู้เพื่อครอบครัวครับหลายครั้งที่ร่างกายของเขารู้สึกท้อแต่หัวใจของเขาไม่เคยถอยขอต้อนรับครอบครัวของ
จากจังหวัดพิศนุโลกครับ สวัสดีครับ หลายๆคนครับที่เกิดมาแล้ว
คิดว่าครอบครัวของเราเนี่ยยากจนเหลือเกิน
ยังมีอีกหลายครอบครัวนะครับคุณผู้ชม

ทีมงานไปมาบอกว่า
บ้านที่เราอยู่เห็นแล้วน่าสงสารน่าเห็นใจจริง
ถามอายุหน่อยได้ไหมน้องตูนจริงแล้วตูนอายุเท่าไหร่

แล้วเป็นเด็กอายุแค่ยี่สิบสองปี

น้องนี่สตาร์ทเป็นลูกของใครอะ

น้องสาวตอนนี้มีลูกอยู่สามคนครับ

ก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลย
ใช่ครับ เขาก็อายุยังน้อยครับ
ก็ทำงานคนเดียวเหมือนกันแฟนเขา
เอาเด็กมาเลี้ยงเอาไว้คือไม่ได้เรียกว่าลุง

แต่คนเล็กชื่อน้องโฟกัสนี่ก็ยัง ไม่ค่อยพูดครับ

และเห็นบอกว่าโฟกัสนี่ใช่ไหมที่ป่วยด้วยอะไรด้วย
ป่วยง่ายครับเขาก็หายใจเหนื่อยหอบ

และส่วนตัวเองนะครับเพิ่งเกิดลูกน้อยมาเป็นลูกสาวเหรอลูก

ตอนนี้อยู่ห้าเดือนครับ

บ้านหลังนี้อยู่กันมานานแค่ไหนแล้วตูน

จริงแล้วเมื่อก่อนนี้ผมมาทำงานก่อสร้าง

แล้วก็หาค่าเช่าไม่ทันครับ
ก็เลยต้องตัดสินใจออกมาอยู่นี่ครับ
บ้านหลังนี้นะครับก็ไม่ใช่ที่ของเราอีก

ที่ของหลวง ที่ของหลวงครับของชนประธาน

เขาจะขอเวียนคืน

ก็คงต้องรีบย้ายในเร็วนี้

ตอนนี้บ้านแล้วยังไม่พอนะครับ

ที่อาบที่กินที่อะไรเนี่ย
อาบก็ต้องแบบเอาน้ำในคลองเหรอ?

ใช้ในการทำเกษตรครับ

ก็แรกผมก็ใช้น้ำนี้
ครับก็เอาอาบให้หลาน

เดี๋ยวคือเอามาทั้งใช้
ทั้งทำกับข้าวกับปลากันอย่างเงี้ย ไม่ใช่ครับก็คือน้ำทำข้าวน้ำหุงข้าว

ก็จากเพื่อนบ้านครับเขาให้ไปเอาครับ

เพื่อนบ้านก็ยังมีอนุเคราะห์เราครับ

ลูกสาวอะกี่เดือนเองอะ

เด็กคือผิวเขาบางมากค่ะ

ก็ไปเข็นน้ำมา

จะได้ไม่มีผื่น

ตัวเล็กนี่เคยผื่นขึ้นไหมเนี่ย?

อบตเขายื่นมือเข้ามาช่วยเรา

ก็ช่วยหางบประมาณท่อมาให้
แล้วก็ มาช่วยต่อน้ำให้ครับ

ก็นึกว่าช่วยเหลือกัน

ไม่มีครับ ขอไม่ได้

เห็นบอกว่าเวลาทำกับข้าวทอดคงทอดไข่อะไรขึ้น
ต้องรีบทำก่อนตะวันตกดิน

ก็ต้องทำก่อน

กว่าข้าวจะสุกแล้วก็ทำกับข้าวครับ

แล้วก็เข้ามุ้งครับยุงจะได้ไม่กัด

ใช้ไฟฟ้าไฟแสงสว่างดวงได้ ครับผม จากแบตเตอรี่ แล้ว
ก็ใช้ไฟอย่างเดียวก็ได้นานครับ

เวลาที่มันเจอเรื่องแย่อย่างนี้
เคยท้อสุดเลยแล้วเป็นยังไง รู้สึกยังไง นั่งร้องไห้ครับ แล้ว
ก็ เวลา ก็ยิ้มกบเกลื่อนความรู้สึกที่เราเสียใจ
ที่เราท้อไม่ให้คนที่บ้านเห็น ครับ ร้องไห้คนเดียว
นึกอะไรตอนที่เราร้องไห้คนเดียว นึกว่าทำไมผมต้องพาทุกคนมาลำบากอย่างนี้
ทำไมผมไม่ทำให้มันดีกว่านี้ครับ
รู้สึกไหมว่าพี่ตูนพาเรามาลำบาก
ไม่ค่ะ ถ้าลำบากก็ลำบากไปด้วยกันค่ะ
ยังไงก็จะสู้ให้สุดๆเราต้องมีบ้านของเราให้ได้ค่ะ
แม่ล่ะครับแม่รู้สึกยังไงบ้าง ภูมิใจที่มีลูกที่ดี มีลูกกตัญญูกว่าแม่
แม่จะเป็นพลังใจให้ลูก แม่จะเป็นกำลังใจให้ลูกที่ดีที่สุด

แม่รักลูกนะลูก ไม่ต้องท้อลูก ชีวิตเราต้องมีความหวังลูกนะ
แม่ครับ ถ้าบ้านเราไม่มีลูกชายคนนี้อยู่เราจะอยู่กันได้ไหม

เพราะเขาให้ชีวิตใหม่ของแม่
เขารักษาแม่ดูแลแม่มาตลอด
ตั้งแต่เขาอายุได้สิบแปดปี
เขาไม่เคยหนีแม่เลย
ห่วงอะไรในตัวแม่มากเลยที่สุดตอนนี้

ผมไปทำงานไหนผมก็ต้องรีบกลับครับ

เขาเป็นสามีที่ดีขนาดไหน
ดีค่ะเพราะว่าเขายอมอดทุกอย่าง

ให้ลูกให้หลานกินข้าวกินนมให้อิ่มท้องอะค่ะ
ถ้าไม่มีเขาอยู่เราคงแย่คงไม่มีอะไรกิน

เราต้องคอยดูแม่ให้ตูนเวลาตูนออกไปทำงานค่ะ
เผื่อแม่ซุดแม่เป็นอะไรไป
จริงแล้วเนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยถือว่าเป็นครอบครัวที่ลำบากจริงนะแล้วตูนเนี่ยอายุเพิ่ง
แต่โชคดีนะครับที่บนความจนพวกเขาช่วยกันสู้
เจอวิกฤตอย่างตูน และบางคนแทบล้มทั้งยืนเหมือนกัน ตูนอยากจะให้กำลังใจอะไรกับคนที่เจอวิกฤตกับเหมือนอย่างอย่างที่เราเจอ ครับ
ท้อได้ครับแต่อย่าถอยครับ
เวลาท้อเมื่อไหร่ก็มองคนข้างหลังเอาไว้ครับ
จะได้มีกำไรลุกสู้ครับ
กำลังใจนี่ครับสำคัญที่สุดครับ
ผมก็คิดว่า คนข้างหลัง เราก็รอเราอยู่

แล้วก็เป็นหนี้ค่าไอติมครับที่

บางทีก็ได้กำไรบางทีก็ขาดทุนครับ

ก่อนที่ผมจะเลิกขายก็ขาดทุนไปครับ

พันหน่อยครับ
มันมากเหลือเกินสำหรับคนยากคนจนนะครับ
แล้ววิกฤตของครอบครัวเราลูกมีอะไรบ้าง?
ตอนนี้หนักที่สุดคือที่อยู่ครับ
ที่อยู่อาศัย อีกหน่อยเขาก็จะทำถนนมาถึงแล้ว
ครับผมก็ยังหาที่จะย้ายไปอยู่ครับ

จำเป็นต้องไปปุบปับเลยแล้วเราจะไปอยู่กันที่ไหนอะลูก

ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิต
ตูนจะเอาเงินไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนของครอบครัวเราก่อนครับ

เป็นกำลังใจให้นะแม่จ๋าแม่สู้นะ
คุณผู้ชมครับชีวิตของทุกคนในครอบครัวนะครับ
ต้องเผชิญความยากไร้อย่างที่ไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปอย่างไร

แต่ทุกคนครับก็พยายามที่จะต่อสู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมา
เรามาร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องตูนนะครับ
ให้เขาสามารถที่จะเดินฝ่าเส้นทางอันยากลำบากนี้ไปให้ได้
เพราะวันนี้พวกเขาอาจจะพิชิตเงินล้านกลับบ้านก็ได้
หากตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อกับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
ใจแอ้นในการ์ตูนเรื่องโดลาเอมอน มีชื่อจริงว่าอะไร
ไม่รู้ครับ